ต่อเนื่องกับเรื่องหวยเนี่ยแหละค่ะมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาทุกทางนะคะ
แล้วเขาจับทางถูกรู้ว่าคนไทยชอบเล่นชอบเสี่ยงดวง
ล่าสุดค่ะมิจฉาชีพรายหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากจะมาขายลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งช่วยคนจนปลดหนี้
ใครอยากได้อยากปลดหนี้ติดต่อมาเลย

เอาเรื่องนี้มาตีแผนมาตีขยายเพื่อจะเตือนภัยกันนะคะ
เป็นแชทพูดคุยกันระหว่าง
ผู้หญิงคนหนึ่งกับมิจฉาชีพที่อ้างตัวเป็นพระสงฆ์
ชื่อว่าพระครูอาจารย์ปัญญาวัฒโธ

ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ

เห็นโพสต์นี้ปุ๊บก็เลยติดต่อไปว่าจะซื้อ
หลงเชื่อโอนเงินไปครั้งแรกเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันบาท
เข้าบัญชีที่พระแจ้งไว้ซึ่งชื่อบัญชีเนี่ย

พระบอกว่าเออไม่เป็นไรหมื่นสองพันก็ได้
ตอนแรกตั้งราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สองแสน ใช่ไหม

ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรตอนนี้ครับโยม

ทีนี้ปรากฏว่า

พระก็บอกว่าเดี๋ยวมีคนเอาลอตเตอรี่ไปให้

คนส่งลอตเตอรี่บอกว่าต้องโอนให้ครบสองหมื่นห้าพันบาท

มันขาดอีกหมื่นสามไง ขอเพิ่ม

หรือเปลี่ยนเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่สองได้ไหม

อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงบ้านของผู้หญิงคนนี้แล้ว
โมงปุ๊บเขาจะกลับแล้ว

หาได้แค่หมื่นสองรวมเป็นสองหมื่นสี่ลดให้พันหนึ่งได้ไหมอะ
หาได้เท่านี้จริงจริงค่ะท่านเธอก็เลยตกลงกันแล้วก็โอนไป
สองครั้งครั้งละหกพันบาทส่งสลิปการโอนยืนยันทุกอย่าง
แล้วก็บอกอีกฝ่ายว่ารอคนส่งนะเนี่ยเห็นไหม
บอกว่าขอหมื่นสองได้ไหมไม่มีจริงจริง ขอแค่นี้เนี่ยเงินเนี่ย
เป็นค่านมลูกเป็นค่านมลูกกับหลานเอามา

เอาเอ่อลอตเตอรี่ แล้วเนี่ย สักพักเห็นไหม
หลังจากส่งสลิปไปปุ๊บติดต่อไม่ได้รอนานแล้วนะ
ทำไมหายไปไหนสี่โมงครึ่งก็แล้วคนส่งไม่เห็นมาเลยเออ
เลยรู้ตัวค่ะว่าโดนหลอกแน่เลย
เธอบอกว่าเธอเนี่ยนะเข้าไปอยู่ในกลุ่มหวยในเฟซบุ๊ก
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นแหล่งรวมของนักเสี่ยงโชคนักเล่นหวยต่างนานา
ก็สไลด์ไถฟีดไปเรื่อยแล้วไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่ง
ที่เป็นโปรไฟล์ใช้รูปพระสงฆ์เนี่ย

ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ชุดสามใบขึ้นเงินได้ใบละหกล้าน

ขอปล่อยขายใบละ สองหมื่นห้าถึงสองแสน บาท
ใครอยากปลดหนี้ให้ติดต่อเลยยินดีช่วย

ใบละหกล้านมาขายสองหมื่นห้ามันก็มันก็ไม่ใช่แล้วอะฮะ
ใครจะยอมทิ้งเงินหกล้านแล้วมาเอาแค่สองหมื่นห้าถูกไหม

งบน้อยอยากปลดหนี้ทักหาพระอาจารย์ได้เลย
ใครมีงบต่ำกว่าทักหาพระอาจารย์ได้ครับยินดี

เอ้าเงินหกล้านแล้วเขาจะแลกกับสองหมื่นห้ามันจะได้เหรออะไร

พอเห็นอะไรแบบนี้ลองถามตัวเองก่อนว่าถ้าเป็นคุณ

ต่อให้ขายสองแสนสามใบคุณได้เท่าไหร่อะหกแสน ก็ไม่คุ้ม
หายไปตั้งหลักนึงทีนี้ที่เขาเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะเขาเห็นว่าก็เป็นพระสงฆ์เป็นพระเป็นเจ้าคงไม่มานั่งหลอกคาราวาสหลอกคนธรรมดาทั่วไปหรอก
แต่คุณผู้ชมค่ะในโลกออนไลน์ใครจะเป็นใครก็ได้นะ

พอรู้ตัวว่าถูกหลอกติดต่อไม่ได้หลังโอนเงินไปแล้ว

คุณลุงที่จังหวัดนครราชศรีมาถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะไอ้ภาพถ่ายลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลน่ะ
ภาพเดียวกันกับที่พระสงฆ์รูปนี้เอามาโพสต์แล้วก็บอกว่าจะปล่อยขายเลย
รู้ตัวถึงบางอ้อทันทีเลยว่าโดนหลอกอะ สงสัยคิดว่าพระคงจะไม่ลงไม่หลอกเรา
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหนูคิดในใจเป็นพงเป็นพระคงอาจจะไม่ลงไม่หลอกเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เลยตัดสินใจเออโอนก็โอนประมาณนี้ ก็เลยโอนไป อาจเป็นเพราะภาระเราเยอะด้วยประมาณนี้ค่ะไม่รู้คิดยังไงไม่รู้โอนไปอะ ก็เลยโอนไปให้เขาจะได้หมื่นสอง โอนปุ๊บแจ้งสลิปเขา เขาก็อ๋อได้ได้ได้ตอนแรกเขาก็เลยว่าหมื่นสองใช่ไหมครับ
จริงมันต้องตรวจสอบก่อนที่จะคิดโอนเงินไปเนอะ

อันนี้เป็นผู้ช่วยทนายคนหนึ่งติดต่อเธอมา
เพราะว่าเห็นโพสต์ในเฟซบุ๊กก็บอกว่า
อยากที่จะช่วยเหลือเพราะว่ามีเหยื่อที่โดนหลอกแบบนี้สิบห้าคนแล้วค่ะ
หลอกแบบเดียวกับเธอเลยแล้วก็บอกด้วยว่าคนหลอกจริงจริงอะไม่ใช่พระสงฆ์นะ
เป็นผู้หญิงคนนึงจำได้ไหมบัญชีแรกที่โอนไปชื่อเป็นชื่อผู้หญิงชื่อนางสาววงเดือน

บัญชีก็ไม่ใช่พระเพราะว่าถ้าเป็นพระจริงจะใช้ชื่อบัญชีเป็นผู้หญิงมันก็กะไรอยู่
ก็เลยบอกว่าเธอบอกว่าเดี๋ยวจะพูดคุยรายละเอียดกันแล้วก็เช้าวันนี้แหละจะเดินทางไปแจ้งความกับคนที่หลอกเธอ
เพื่อจะดำเนินคดีแล้วก็เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เอาจริงมันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่แล้วก็คุณภาพชีวิตที่มันแย่นะที่เขาบอกว่า

แชทเขาก็บอกว่ามันเป็นค่านมลูกค่านมหลาน
คือบางทีพอภาระเยอะมากอะ

ช่องทางไหนมันสามารถไปต่อยอดต่อเงินได้ก็คิดไว้ก่อนคว้าไว้ก่อน
แต่ไม่ได้เอกใจว่าจะถูกหลอกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ต้องระวังกันด้วย
ต้องต้องค่อยคิดต้องค่อยดูกัน